คุณผู้ชมครับมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงรายนะ
มีคนที่บันทึกภาพเหตุการณ์เอาไว้ได้
ถ่ายคลิปเอาไว้ได้มีกล้องวงจรปิดด้วย
สามีเนี่ยเป็นอดีตสามี
ง้ออดีตภรรยาง้อไปง้อมาเขาไม่คืนดีด้วย
ยิงเขาซะสาหัสนะฮะตอนนี้
แล้วก็ยังหลบหนีอยู่นะครับไปดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ

โอ้โหมองแต่ไกลยังเห็นเลยว่าเป็นลูกซองยาวอะค่ะ

คือมาจอดรถขนาดข้างรถของอดีตภรรยา
พยายามจะมาง้อขอคืนดีเขา

ไม่สำเร็จเนี่ยยิงเขาเลยครับท่านผู้ชมครับ
ตอนนี้คนที่ถูกยิงเนี่ยยังสาหัสอยู่นะฮะ
ส่วนคนยิงเนี่ยหลบหนีอยู่

เหตุไปแล้วฝ่ายชายเนี่ยถือปืนลูกซองยาวอยู่ข้างรถของฝ่ายหญิง
ลักษณะคือมาจอดรถประกบข้างรถของเขาเอาไว้
เดี๋ยวดูกล้องวงจรปิดอีกมุมนึงนะครับท่านผู้ชมครับ
มันจะเห็นวินาทียิงแต่มันจะไกลหน่อย
นี่ฮะขับรถมานะฮะคนก่อเหตุเนี่ย
แล้วมาจอดประกบรถของอดีตภรรยานะครับ
ตรงนี้นะฮะจะเห็นว่าคนที่อยู่แถวนั้นเนี่ยเขาวิ่งหนีกันหมด
เพราะมีเสียงปืน ส่วนคนถูกยิงก็บาดเจ็บอยู่ในรถ
นาฬิกาครับหน้าโชว์รูมรถยนต์ฮอนด้าสาขาศรีทรายมูล
ริมถนนผลโยธินตะบนรอบเวียงอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย
เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้ คนเจ็บนะครับ
ชื่อนางสาวชะนันทิดาอายุสามสิบเจ็ดปีเป็นชาวตะบนแม่ยาวอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย
เป็นแคทเชียร์ในโชว์รูมรถถูกยิงกระสุนเนี่ยเข้าสะโพกขวา
ตอนนี้บาดเจ็บสาหัสนะครับ ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลหลังจากเกิดเหตุ
ฝั่งประตูคนขับเนี่ย มีร่องรอยถูกยิงอยู่เห็นกระสุนไหมฮะดูรูนี่ฮะ
ยิงเข้าไปเนี่ยแล้วมันเข้าสะโพกขวาเธอเลยกระสุนอะ
ค่ะตรงนี้นะครับมีอยู่สองนัดเป็นรูใหญ่นะครับที่เบาะนั่งคนขับก็มีคราบเลือดเต็มไปหมด
ส่วนคนก่อเหตุที่ท่านผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ชื่อนายวรศักดิ์อธวงศาเป็นอดีตสามีของคนเจ็บ
ทำงานอยู่กองช่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย
หลังจากก่อเหตุเสร็จเรียบร้อยแล้วขับรถหลบหนีไป
นายวรศักดิ์คนนี้นะครับท่านผู้ชมครับที่เป็นผู้ก่อเหตุ
ผู้ที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าช่วงเกิดเหตุเป็นช่วงเลิกงาน
ฝ่ายผู้หญิงคนเจ็บเนี่ยเขากำลังจะกลับบ้าน
ก็เดินไปที่รถที่จอดอยู่ข้างถนน
เชียงรายของมือยิงเนี่ยขับมาประกบด้านข้าง
แล้วนายวรศักดิ์ก็เดินลงมามาเคาะประตูรถ
ทำทีเหมือนกับจะมาขอคุยด้วยคือเขาจะมาตามง้อขอคืนดีอะ
แต่ฝ่ายหญิงเขาไม่เปิดประตูให้ ก็เลยใช้ปืนลูกซองยาวที่เตรียมมาเนี่ย
ยิงเข้าใส่ที่ประตูรถยิงไปสองนัด
หลังจากถูกยิงเนี่ยฝ่ายหญิงเขาก็พยายามตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ
นายวรศักดิ์คือเนี่ยฮะคนอื่นได้ยินเสียงปืนเขาก็วิ่งหนีกัน
ตัวนายวรศักดิ์เนี่ยจะเห็นว่าก็ยังเดินไปเดินมาอยู่แถวนั้นอยู่พักหนึ่งนะฮะ
เพราะว่าจะมีคนที่ถ่ายคลิปเอาไว้ได้ ก่อนจะไปขึ้นรถตัวเองแล้วก็ขับหลบหนีไป
จากการสอบสวนของสพเมืองเชียงรายเนี่ยทำให้ทราบว่า
นายวรศักดิ์เนี่ยเขาเพิ่งเลิกรากับคนเจ็บก็คือนางสาวชะนันทิดา
แต่นายวรศักดิ์ก็พยายามตามง้อขอคืนดีแต่ไม่สำเร็จก่อนเกิดเหตุนะฮะ
เมื่อยี่สิบห้าพฤษภาคมนายวรศักดิ์เพิ่งไปที่บ้านฝ่ายหญิง
ไปยิงข่มขู่เขามาแล้วไปทำลายข้าวของที่บ้านเขามาแล้ว
ทางฝ่ายหญิงเนี่ยไปแจ้งความที่สพแม่ยาวนะครับ
ต่อมายี่สิบแปดพฤษภาคมนายวรศักดิ์ ถูกออกหมายจับเอาไว้ก่อนแล้ว
ตอนนั้นที่ไปยิงข่มขู่ไปทำลายข้าวของที่บ้านเขาเนี่ยเจ็ดข้อหา

เรื่องอาวุธปืนเรื่องยิงปืนเรื่องบุกรุก เรื่องข่มขืนจิตใจผู้อื่น
ให้หวาดกลัวมีอันตรายต่อชีวิตนวงเหนียวกากขังทำให้เสียทรัพย์
ยังตามตัวไม่เจอนะครับเพราะก่อเหตุเอาไว้เมื่อยี่สิบห้าพฤษภาคม
กระทั่งเมื่อวานนี้ทีนี้ตามไปยิงเขาเลย ค่ะ แล้วก็ยังหลบหนีอยู่นะครับ
ก็เลยถูกแจ้งข้อหาเพิ่มนะฮะตอนนี้คือพยายามฆ่านะครับทุกผู้ชมครับ
เราได้คุยกับญาติของคนเจ็บนะฮะนางสาวชะนันทิดาบอกว่าตอนนี้ทุกคนเนี่ย
อยู่อย่างหวาดระแวงเพราะว่าผู้ต้องหาเคยมาก่อเหตุเอาไว้ข่มขู่เอาไว้
แล้วล่าสุดถึงขั้นตามไปยิงเขาถึงที่ทำงานนะ
แล้วในที่เกิดเหตุเนี่ยคือตอนนั้นที่มาขู่ฆ่าอะไรพวกนี้
บอกว่าเนี่ยเขามีกระสงกระสุนเนี่ยเป็นยี่สิบกว่านัดเกือบสามสิบนัดอะไรประมาณอย่างนี้เลย
พ่อแม่ก็ปิดบ้านหมดหัว
ญาติของคนเจ็บบอกว่า

มาข่มขู่มายิงมาทำลายข้าวของที่บ้านเนี่ย
พอขับรถมาจอดหน้าบ้านชักปืนขึ้นมายิงเนี่ย
กระสุนเข้าหน้าต่างห้องนอนของนางสาวชะนันทิดาอดีตภรรยานะฮะตอนนั้น

แล้วตะโกนขู่ฆ่าทั้งครอบครัว
แล้วหลังจากนั้นเมื่อวานนี้ก็มาก่อเหตุ
ตามไปที่ทำงานขับรถไปประกบด้านข้างเขา ลงไปเนี่ยแล้วยิงใส่เขาเลยนะฮะ
คือตอนนี้ที่บ้านเนี่ยบอกว่าโอ้โหอยู่กันอย่างหวาดระแวง
เพราะตำรวจยังจับตัวคนร้ายไม่ได้แล้วเขาก็เชื่อกันว่านายวรศักดิ
คงจะไม่มามอบตัว เพราะดูจากการกระทำแล้วเนี่ยเหมือนกับว่า อืม
ตั้งใจมากว่าจะเอากันให้ตายนะฮะแล้วที่แยกทางกันเนี่ย
เขาก็ไม่รู้มีปัญหาอะไรกันเพิ่งแยกทางกันเมื่อเมษายนทั้งสองมีลูกด้วยกันหนึ่งคน
อายุสิบสองปีนะครับ ส่วนล่าสุดอาการของนางสาวชนันธิดาตอนนี้
พ้นขีดอันตรายแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องรอให้เจ้าหน้าที่เนี่ย ค่ะ
ไปสอบถามเกี่ยวกับเรื่องมูลเหตุต่างแต่ว่าที่แน่นอนก็คือ
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณไปยิงเขาแบบนี้ไม่ได้ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมตามไปที่บ้านบุกไปทำลายข้าวของไปยิงขู่เขาถึงในบ้าน
ไปขู่ฆ่ายกครัวแล้วนี่ตามไปยิงเขาถึงที่ทำงานแบบนี้มันทำอย่างนี้ไม่ได้ ใช่ค่ะ